คดีหวยอลละเวง สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับร้อยตำรวจโทจรูลนะครับ
เพื่อจะได้ปราศจากข้อกังขาแล้วก็มีความมั่นใจสำหรับประชาชน
สนใจของผู้คนจำนวนมากนะครับ
ขณะเดียวกันทางประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่า
ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาทนั้นไม่ใช่ของครูปรีชานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปสอบถามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเผยแพร่หลักฐานชิ้นสำคัญผ่าน เฟซบุ๊ก ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมระบุ
ตอนที่หนึ่งซึ่งเป็นคลิปของรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
หมวดจรูนและครูปรีชาไปออกรายการร่วมกัน
ซึ่งครูปรีชายืนยันว่าได้สั่งลอตเตอรี่จากนางรัตนาพร
แล้วนางรัตนาพรไปเอามาจากนางพัชริดามาขาย
ในราคาชุดละเจ็ดร้อยบาท
โดยยืนยันหลักฐานการสั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
เลข หก หก เก้า สอง หก เก้า และ สอง หก
ซึ่งนางรัตนาพรบอกว่าหาให้ได้ครบทุกเลขที่ครูปรีชาสั่ง
ขณะที่ครูปรีชาบอกว่าได้ซื้อลอตเตอรี่สี่ชุด
ประกอบด้วย ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง หก ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด ห้า และ เก้า ศูนย์
แต่เมื่อดูแผงขายลอตเตอรี่ของนางพัชริดาและนางรัตนาพร

ครูปรีชาบอกว่าเลือกซื้อเลขห้าสาม
ที่มาจากเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์
ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าทะเบียนรถจักรยานยนต์ของนายปรีชา

แปดสามสาม ผมผมตั้งคำถามครูปรีชาสองคำถามก่อน นะครับ
ครูปรีชาไปเอาศูนย์เจ็ดหกหนึ่งสองหกมาจากไหน นะครับ
คำถามที่สองคือ ครูปรีชาบอกว่า

เพราะมีที่มาจากทะเบียนรถจักรยานยนต์ ของครูปรีชา
นะครับ ให้ครูปรีชาตอบผมหน่อยว่า
ตกลงทะเบียนรถครูปรีชาเนี่ย ห้าสามสามเนี่ย เป็นทะเบียนรถ ยี่ห้ออะไรแน่
นะครับ ใช่ยามาฮ่าไหม
อยากฝากคำถามถึงครูปรีชาสองคำถามพอ
และช่วยตอบสังคมด้วยว่าครูปรีชาไปเอาลอตเตอรี่เนี่ยศูนย์เจ็ดหกหนึ่งสองหก มาจากไหน
และ ห้าสามสามเนี่ย เจ็ดสองหกที่ครูปรีชาบอกจำแม่นนักหนาตั้งแต่ตอนหายเลยเนี่ย
เพราะว่าจากการตรวจสอบของเราเนี่ย พบว่าครูปรีชาเนี่ย
ล่าสุดพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งโอนคดีจากตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปให้กองปราบปรามทำสำนวนแทน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังนายอัจฉริยะ
หลังเข้ายื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อช่วงเช้า
เพื่อเรียกร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ไปปฏิบัติราชการที่ส่วนกลางหลังมี
พฤติกรรมไม่เหมาะสมทำให้เกิดข้อคอรหา
และเจ้าหน้าที่ทำงานอึดอัดลำบากใจ ซึ่งเมื่อมีคำสั่งย้ายออกมาแล้ว
ทำให้นายอัจฉริยะมั่นใจว่าคดีนี้จะคลี่คลายโดยเร็ว
ขณะที่ทางทีมงานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมยังมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงที่ยืนยันว่า
ครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่และไม่มีลอตเตอรี่ตั้งแต่แรก
โดยเชื่อว่าทั้งหมดเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำเหมือนคดีครูจอมทรัพย์
เพื่อต้องการเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทที่ถูกอายัด ส่วนในวันพรุ่งนี้จะนำหลักฐานที่มีทั้งหมดไปยื่นที่กองบัญชาการ
ตำรวจภูธรภาคเจ็ดหรือไม่นั้นนายอัจฉริยะบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะไปหรือไม่
เพราะคงต้องรอการประสานจากทางตำรวจก่อน ทั้งนี้มีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้ช่วงสาย
หมวดจรูนจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบรามเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
อำนาจ อัญญธนาถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน